เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบสองปีนะ

แต่ว่ายังตามรังความแฟนอยู่เลย
โดยเฉพาะเวลาช่วงที่เห็นว่าแฟนเก่าเนี่ยไปกับผู้ชายนะคะ
แล้วล่าสุดค่ะเขาไปเจอว่าแฟนเก่าเขานั่งรถเก๋ง

กับเพื่อนชายค่ะบุกเข้าไปเลยค่ะ
เอามีดเข้าไปจะพยายามแทงฝ่ายหญิง
ซึ่งเป็นแฟนเก่าของตัวเองเนี่ยนะคะ
ผู้หญิงถูกแทงด้วยที่บริเวณขาเนี่ยนะคะ

หลังจากตำรวจสายตรวจเขาได้รับแจ้งเหตุ
เขาก็ตามสกัดจับไว้ได้นะครับ
เพราะว่าคนที่ก่อเหตุเขาขับรถแท็กซี่สีเหลืองคันนี้
ไปแทงอดีตแฟนของตัวเองค่ะ
ตำรวจสายตรวจของโรงพักเมืองนครนายกนะคะ
บุกไปจับตัวผู้ชายคนนี้อายุสามสิบสองปีค่ะ
วิทยุสกัดจับกันให้วุ่นแล้วก็จับได้นะคะ
ทราบชื่อนายกิติชัยงามเจริญ

ใช้อาวุธมีดบุกไปทำร้ายชายหญิงคู่หนึ่ง
ซึ่งผู้หญิงเป็นอดีตแฟนของเขา

อยู่ในปั๊มน้ำมันแยกบ้านนางแก่งคอย
พอตำรวจไปตามหาชายหญิงผู้เสียหายที่ปั๊ม
ไม่เจอแล้วไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ
กระทั่งมีพลเมืองดีโทรศัพท์มาแจ้งว่า
ผู้หญิงผู้ชายที่เป็นผู้เสียหายที่ถูกคนขับรถแท็กซี่เนี่ย
ไล่ตามแทงเนี่ยมาขอหลบหนีตาย

ผู้หญิงเนี่ยได้รับบาดเจ็บถูกมีดเฉือนที่บริเวณขาซ้าย
ผู้หญิงอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะก็เล่าให้ฟังแหละ
คนก่อเหตุชื่อว่ากิติชัยเป็นอดีตคนรักเก่า

ที่ผ่านมาเวลาที่นายกิติชัยไปมีแฟนใหม่
จะหายหน้าหายตาไปเลยไม่เจอหรอก
แต่พอเลิกกับแฟนปุ๊บกลับมาตามรังความทุกครั้งเลย
แต่ครั้งนี้รุนแรงมากจริง
ลักษณะเหมือนจะเอาชีวิตฟังเสียงสาวผู้เสียหายค่ะ
เขาเขาพกไปเองเหรอ ใช่ค่ะเขาพกมา มีดยาวมีดปอกผลไม้อะ เขามี
คือเขาเป็นแฟนเก่าแล้วมาตาม อ๋อ
หึงหวงมาถึงเขาเขาพูดอะไรไหมหรือ

ด้วยไหมหรือยังไง อ๋อ อยู่ที่ตัวเขาค่ะ เราเลิกกับเขามานานยังเนี่ย สอง
ส่วนสาเหตุที่เข้ามาแทงก็เพราะว่า
แฟนเก่าไปรู้ว่าผู้หญิงคนนี้นั่งรถเก๋ง
มากับเพื่อนชายเขายังเป็นเพื่อนกันอยู่นะ

เอาไปถามผู้ชายคนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ
เขาบอกว่าช่วงเวลานั้นก็มากับผู้หญิงคนนี้
ขับรถมาจอดเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมัน
เห็นนายกิติชัยอาศัยช่วงที่หญิงสาวนั่งรออยู่ในรถคนเดียวค่ะ

ใช้มีดจี้คอต่อยท้องแล้วก็ใช้มือบีบคอ
ชายหนุ่มกลับออกมาจากห้องน้ำค่ะ
เห็นในรถกำลังต่อสู้กันกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกัก

แต่ว่าถูกนายกิติชัยต่อยหน้าสวนมาแล้วก็พยายามใช้มีดแทงด้วย

หญิงสาว ได้จังหวะยกขาสองข้างถีบ
นายกิติชัยกระเด็นออกนอกตัวรถ
จากนั้นนายกิติชัยค่ะกวัดแกว่งมีดไป
พยายามจะเหมือนลักษณะแทงเนี่ยนะคะ
แต่ว่าไปโดนแค่ต้นขาของฝ่ายหญิงนะคะ
ตัวชายหนุ่มก็เลยรีบขับรถหนีออกมา
และด้วยความกลัวว่านายกิติชัยจะตามมาค่ะ
กลับบ้านก็ไม่ได้เพราะนายกิติชัยรู้บ้านไง
ขอไปแอบหนีตายอยู่ที่บ้านชาวบ้าน

แอบหนีตายอยู่ที่บ้านชาวบ้านหลังหนึ่ง
แล้วชาวบ้านเขาก็โทรแจ้งตำรวจอีกทีนะคะ
ซึ่งสรุปสุดท้ายนายกิติชัยก็ถูกสกัดจับได้ค่ะ